เป็นภาพที่ป๊อกเนี่ยจุ๊บไปที่ท้องแล้วก็ถือผลตรวจตั้งคันด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วทิ้งท้ายเอาไว้ว่าป๊อกมากกี้ได้ลูกแฝดค่ะ
และหลังจากสอบถามเพื่อนในวงการทุกคนคอนเฟิร์มเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลูกแฝดล้านแฝดมาชัวร์ไม่มั่วนิ่มค่ะ

เออถ้าสามคนเนี่ยรวมมากกี้ด้วย
แล้วที่เหลืออีกสองเนี่ยก็ต้องเป็นลู

สามคนยังไงมากกี้เดินเข้าไปตรวจคนเดียว